ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ชะเอม
ร้อง ได้ครับ
ถ้าร้องได้ในเพลงที่สามแบบนี้ค่ะ

เป็นอันเปล่าประกาศ

เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะฮะเป็นอีกเพลงดังของคุณ

อยู่ในชุดเดียวกับอานิจาทิงเจอ

ดีใจดีใจเนอะ

พูดให้เสียดายไงพูดให้เสียดาย เห็นไหม

มาดูครับเพลงที่สี่นะครับ

ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่

อินโทรนี่ถ้าเป็นลำวงนี่ลำวงไปได้รอบหนึ่งแล้วนะ

นี่ก็เดี๋ยวได้ดูคุณเชเอมแบบว่ามีใส่จังหวะหน่อย ต้องมีต้องมี

เพลงสนุกแบบนี้มาถามนี่เลยคุณอ้ำน่าจะเคยร้อง
สำหรับเพลงนี้ บอกได้เลยว่า ง่ายดายมาก
คล้ายคุณตั๊กลีลาเหมือนกันนะ
อีกแล้วเหรอ ใช่ ใช่ มีอีกมีอีกหนึ่ง

เนี่ยคล้ายตั้งบริบูรณ์จริง

สำหรับเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงดัง

เหมือนกับว่ารู้จักใครได้ฟังคนนี้รู้แล้วคนนี้คือใคร
แล้วแนวประมาณนี้คิดว่าเฉเอมเขาจะไปได้ไหม
น่าจะได้ค่ะแต่แนะนำตัวช่วยหน่อยก็ดี
ตัวช่วย ใช่ค่ะนิดนึงก็ดีเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นเพลงเป็นเพลงดังก็จริง
แต่ว่ามันจะมีในเนื้อเพลงมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ที่มันจะค่อนข้างแบบรัวๆๆๆๆอย่างเงี้ย

ก็คือมันเป็นการเสี่ยงที่จะร้องผิดได้ง่าย

สำหรับเพลงนี้ความหนักใจคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย

ความหนักใจคือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย นี่เขาเป็นคนบอกตรงนะพูดตรงเลย
คือหนักใจบางคนก็นิดหน่อยแต่นี่เขาบอกเลย
เก้าสิบอีกสิบนี่คือได้เก้าสิบคือหนักใจมาก

เพราะฉะนั้นคงไม่ต้องถามอะไรกันมาก

ก็เดี๋ยวเดินทางต่อไปแล้วเดี๋ยวไปจัดการเอาตรงนั้นก็แล้วกัน
ตอนนี้เพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วชะเอมจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตกลงว่าเล่นเดินหน้าต่อไม่ถอดใจไม่หยุด ค่ะไม่ต้องการจะมาให้สองสองหมื่นไม่เอา ค่ะจะเอาสี่หมื่น
ไม่มั่นใจถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม

นั่นก็คือหวังให้ตัวช่วยมาช่วยแน่นะฮะ
เหลือข้ามเพลงนี้ไปเลยสามารถฟังเพลงต้นฉบับได้
หรือว่าร้องเพลงเก่งโทรหาคนรู้จักและเปลี่ยนเพลง

ถ้าใช้ก็อยากได้ไม่เปลี่ยนเพลงก็ข้ามค่ะ

ไม่มั่นใจแสดงว่าไม่มั่นใจจริง

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แน่นอนที่สุดนะคะใช้นะคะ
ใช้ตอนนี้ก็ในเพลงที่แล้วคุณแม่แนะนำมาถูกต้องเลย
ได้ร้องผิดได้หนึ่งคำนะฮะ
ซึ่งก็ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ตัวช่วยนั้น
แต่ก็เป็นการเลือกที่ถูกต้องโชคดี
คราวนี้ก็ลองดูนะครับว่าจะให้คุณแม่ช่วยเลือกต่อหรือจะเลือกเองนะครับ

อยากได้ที่สุดในเพลงนี้คืออะไรครับ

แผ่นที่สาม ตัวช่วยของเจเอมก็คือ

ทำบุญ ทำบุญด้วยอะไร
ทำบุญด้วยของสดของแห้งหรืออะไรครับ
ก็ถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะใส่บาตรกับคุณแม่ก็จะเป็นของ

ว่าถ้าไปทำที่วัดก็บางทีก็จะเป็นสังฆทานก็ของแห

ตัวช่วยของเจ๊เอมแผ่นที่สามก็คือ

เย้
เพลงเก่งของคุณอันนี้ผมว่าดีกว่าข้ามอีก

ถึงได้ถามว่าทำบุญด้วยอะไร
ดีเลิศประเสริฐศรีมาดีเด้ง

เพลงเก่งของคุณพอใจกับตัวช่วยนี้ไหม

เพลงเก่งของเจเอมคือเพลงอะไรครับ
หัวใจถวายวัดค่ะของคุณแม่พึ่ง
นั่นก็คือเพลงเก่งของเจเอม
หมายความว่าเฉเอมจะร้องเพลงนี้เป็นเพลงที่สี่
สี่หมื่นอยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะเชม
ขอให้โชคดีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ

ช่วยแผ่เมตตา
ลูกหน่อยได้ไหม
ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร
มีรักครั้งใด
หัวใจเหมือนไฟร้อน
น หลายคนที่พบ พ
เขาได้ศพต้องหนี
หลบล่องหน
คว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน
น้ำตาร่วงหล่น
หาคนรักแท้ไม่
เข้าวัดทุกวัน
ใส่บาตรทำทาน
บนบานขอให้โชคดี
แต่พี่ยังตามหลอนหลอกย่ำยี
วันหยุดพักไม่

ไหม หลวงพ่อ

ลู

กเหนื่อยจังหัวใจ
สิ้นหวังรักทุกไร้สุขวุ่นวาย
จึงพร้อมมอบกาย
หัวใจถวาย

มันเป็นอะไรที่ไพร้อมีความสุข

ทำบุญหลวงพ่อเจ้าค่าอะไรกันเนี่ย
จะถามคุณหนุ่ยนะคะเป็นไงคะคุณ

ทั้งเสียงทั้งจังหวะทำนอง

ไอ้ปุ่มนี่แหละ ใช่ไหมคะทำไมถึงไม่อยาก

เคลิ้มเนาะก็

ก็อย่างที่บอกมีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถ

ผมว่าทุกคนเนี่ยอึ้งกันไปหมดนะครับ

เธอจะผ่านเพลงที่สี่ไปได้หรือไม่นะฮะ
เพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
เอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่นะครับ มูลค่า
สี่หมื่นบาท น้องเชเอมนะ
ครับร้อง